อันนี้ก็เชียร์เหมือนกันนะคะจ้องบอกว่า เจ็ด ปีที่รอคอยนะคะ
ใหม่ดาวิกาทำสำเร็จแล้วนะคะก็คว้าใบปริญญาใบแรก
ให้คุณแม่ได้ชื่นใจสักทีคุณผู้ชม แล้วก็เกรดเฉลี่ยไม่ธรรมดานะคะ สามจุดศูนย์แปด
จากคณะนิเทศศาสตร์อินเตอร์มรังสิตนั่นเองนะคะ
แล้วก็ลงเรียนโททางด้านฟิล์มต่อเลยค่ะแถมแววมาว่านะวันจริงพรุ่งนี้
พี่เต๋อฉันทวิทย์เนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์ในงานด้วยนะคะ
ซึ่งใหม่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะหลังจบแล้วเนี่ย
จะใช้คำว่าแฟนได้หรือยังนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่แบบคนเดียวนะคะ
ก็มีหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ที่เรียนจบแล้วค่ะต้องทำให้สำเร็จเพราะคุณแม่ตั้งใจไว้ว่า
เป็นสิ่งที่คุณแม่คาดหวังที่สุดเลยค่ะก็เลยอยากจะทำให้ให้คุณแม่ให้ได้
เห็นบอกว่าพี่เต๋อจะมาเซอร์ไพรส์ มันน่าจะมี โอ้ค่ะ ใหม่ก็เอาที่จริงแล้วคืออะไรก็ได้สำหรับทุกคนนะคะไม่กล้าลุ้นเลย หลายๆคนรอลุ้นว่าคนนี้จะให้อะไร

กลัวมาก มีแฟนได้ตั้งนานแล้วค่ะ ก่อนเรียนจบก็ได้ค่ะ มีแฟนได้ไหมคะ มีแฟน แล้วตอนนี้มีแฟนไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เหรอคะยัง
ก็ค่อยดูกันไปดีกว่าค่ะ

เขาเปิดทางขนาดนี้แล้วนะว่าของขวัญเป็นอะไรก็ได้นะคะ
แล้วก็นี่ละครเขาลงจอแล้วนะคะ
สำหรับนางสาวไม่จำกัดนามสกุล